อีกหนึ่งเรื่องนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวันเด็กก็ต้องนำเสนอเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่ามีผู้ปกครองเขามาร้องศูนย์ดูแลเด็กเล็กที่จังหวัดแพร่
บอกว่าหลานของเขาถูกครูที่ดูแลทำร้าย
คือหลานมีรอยฟกช้ำเต็มตัวทั้งตามตัวทั้งตามก้น
คือจับหลานมาหลานก็ร้องว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่คริสต์มาส

เลยต้องขอมาร้องสื่อมวลชน
นี่ค่ะก็คือร่องรอยต่างนะคะที่น้องเนี่ยบอกว่าถูกครูลงโทษ
ก็เป็นรอยฟกช้ำหลายต่อหลายแห่งเลย
ซึ่งเหตุการณ์มันดันเกิดขึ้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่ง

อย่างที่บอกว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาร้องเรียนหน่วยงานต้นสังกัดแล้ว

สุดท้ายเลยต้องออกมาร้องเรียนสื่อมวลชน
และนายกอบตในพื้นที่เกิดเหตุ
ไปถึงก็เจอนางภัยศรีเสนาธรรมเป็นผู้ดูแลเด็กเล็กในศูนย์นะคะ
ก็พาเข้าไปตรวจสอบเด็กในศูนย์ สิบสาม คนค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีน้องเอเด็กชายเอ
วัยสามขวบที่ผู้ปกครองมาร้องเรียนนี่แหละ
ว่าถูกครูพี่เลี้ยงเนี่ยทำร้ายจนน้องบาดเจ็บฟกช้ำเต็มตัวไปหมด
นางภัยศรีเล่าให้ฟังว่าตอนนี้
ครูพี่เลี้ยงคนที่เกาะเหตุเนี่ยถูกย้ายไปทำงานบนสำนักงานอบตแล้ว
ตัวเธอถึงได้ลงมาดูแลเด็กแทน
ส่วนคนที่เป็นผู้ปกครองของเด็กชายเอเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเด็กชายเอน้องเอเนี่ยเป็นลูกของพี่สาว
แต่ว่าพี่สาวเสียชีวิตไปแล้วเธอก็เลยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
แล้วที่สำคัญเด็กชายเอคนนี้เป็นโรคหัวใจด้วย
กำลังจะผ่าตัดกลางเดือนนี้อยู่แล้วค่ะ

มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันคริสต์มัส ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้ว
เธอไปรับหลานกลับบ้านปรากฏว่าหลานร้องเจ็บเจ็บเจ็บตามร่างกาย
ก็เลยเปิดดูว่าเอ๊ะเป็นอะไรเกิดอะไร
ก็เห็นร่องรอยช้ำเนี่ยหลายต่อหลายแห่งตามตัวตามก้นเลยค่ะ

คุณหมอก็บอกว่ารอยพวกนี้เนี่ย
มันเกิดจากการถูกของแข็งกระทบหลายแห่ง
ก็คือลักษณะง่ายเหมือนถูกของแข็งตี

ถามหลานหลานก็ไม่ยอมบอกเพราะว่าเป็นเด็กไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว

เลยตัดสินใจไปร้องต่อนายกอบต.

ตอนนี้กำลังจะเข้าร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
แต่ว่าญาติบอกว่าไปร้องเรียนสื่อมวลชนเลย

เดี๋ยวก็ต้องมีคนออกมาจัดการเองนั่นแหละ
เธอก็เลยตัดสินใจมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
แล้วก็บอกว่าอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เพราะไม่อยากให้เด็กคนอื่นถูกทำร้ายแบบนี้อีก
เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็มีเด็กหลายคนถูกทำร้าย
และผู้ปกครองก็ย้ายเด็กจากศูนย์เด็กเล็กนี้

ขณะเดียวกันมีเด็กหญิงวัยสามขวบอีกคนนึง

ผู้ปกครองไม่เอาลูกมาโรงเรียนเลย
เกรงว่าลูกจะถูกทำร้ายอีก

นายกอบตในพื้นที่ยืนยันนะคะว่า

ถ้าผลออกมาเป็นอย่างไรก็จะออกมาชี้แจง